เกือบสิบกิโลกรัมนะที่ถืออยู่เนี่ยนะคะ
คือมาจากการหลอมเทียนในหม้อต้ม
แล้วท่านคุณอภิวัตจันทีอายุหกสิบสามปี
เขาเป็นเจ้าของตำหนักปู่ฤษีชีวะกะโกมารพัฒน์นะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แบบนี้บอกว่าเอาน้ำตาเทียนที่หยดลงมากองที่อยู่คนต้น
คุณนึกภาพน้ำตาเทียนต้นเทียนเทียนมันจะใหญ่

มันก็จะมีน้ำตาเทียนหยดมาเรื่อยไหลมาเรื่อยแล้วมันกองกันอยู่นาน
พอกองกันอยู่นานเขาก็เอาตรงนั้นแหละที่มันอยู่มาเป็นปี

อ่าฮะ เออ เออเป็นเทียนต้นใหม่
ใช่แล้วกลายเป็นว่าพอเอาไปหลอมในหม้อต้ม

ไม่ได้มีใครใส่หินลงไปในหม้อต้มเลย
เขาบอกว่าไอ้เทียนมันไม่ละลายมันกลายเป็นหินก้อนนี้ก้อนมันเริ่มเลย
นั่นน่ะสิทีนี้ก็เลยเชื่อว่ามันต้องเป็นปฏิหารของบารมีปู่ฤษีที่นับถือแน่นอน

จนสามวันก่อนเนี่ยยังฝันเห็นปู่ฤษีมาบอกเลยว่า
เรื่องนี้ต้องเอาไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้ที่เป็นลูกศิษย์รู้นะ

เพราะถ้าอยากให้เป็นของวิเศษจะได้สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ค่ะ
เอาไอ้กระบวยตักขึ้นไม่ได้
ผมก็ปล่อยให้เย็นก่อน
ปล่อยให้เย็นแล้วผมก็จับขึ้นมาล้างน้ำ
ผมก็ยังไม่เชื่อตัวผมเองว่ามันเป็นหินได้ยังไง
แล้วมาล้างน้ำผมก็มาเอาค้อนลูกนี้
มาเคาะดูเป้งเป้งอ้าวมันเป็นหิน

เอาค้อนมาเคาะดังเป้งอะค่ะ
ไม่แตกด้วยนะคะนี่คือหินค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ
คุณชินกฤษวงบัณฑิตบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของที่นี่
สวดมนต์เป็นประจำแล้วยังมารักษาพวกอาการปวดเมื่อยต่างด้วย

อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกส่วนตัวเชื่อว่าเป็นไปได้
ที่เทียนจะกลายเป็นหินมาจากแรงอธิษฐานและสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน
เชื่อว่าเป็นของวิเศษด้วยนะคุณ
บอกแหมไม้กลายเป็นหินมีมาแล้ว
ถ้าคุณอยากรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ถามใครคะ

อาจารย์ออสบอกแบบนี้ว่า
กรณีเทียนกลายเป็นหินในระยะเวลาอันสั้นเป็นไปได้ยาก

เนื่องจากน้ำตาเทียนกับหินมีส่วนประกอบที่มันต่างกัน
อันนี้พูดแบบศัพท์วิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชม
น้ำตาเทียนส่วนประกอบของเขาคือ

สารเนี่ยมันคนละกลุ่มกันอยู่แล้ว
ซึ่งสารอินทรีย์จะเปลี่ยนเป็นสารอนินทรีย์มันต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีค่ะ
สำหรับเคสนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากนะครับเป็นไปได้ยากมาก
โดยเฉพาะ เกิดการเปลี่ยน ชนิดเนี่ยนะฮะจากเทียนนะฮะ กลายไปเป็นหินเนี่ยนะครับ
ในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยาก
น้ำตาเทียนนะฮะก็เป็นองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอนนะฮะของแว็กซ์นะฮะขี้ผึ้งนะครับ
ซึ่งจะมีไฮโดรคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเป็นหลัก
แต่ว่าหินเนี่ยนะฮะจะมีองค์ประกอบของซิลิคอนไดออกไซด์แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นหลัก

ระหว่างไฮโดรคาร์บอนเปลี่ยนมาเป็น ซึ่งเป็นสารอินทรีย์นะฮะเปลี่ยนมาเป็นสารอนินทรีย์ก็คือซิลิคอนไดออกไซด์หรือแคลเซียมคาร์บอเนต
อันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะที่เกิดใน ระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อะไรนะซีซ่อนอะไรอะไร อะไร

แต่คุณผู้ชมได้ยินคำหนึ่งประโยคนึงแม้ว่าอาจารย์ออสย้ำคำว่าระยะเวลาสั้นเป็นไปไม่ได้
ระยะเวลาอันสั้นเป็นไปไม่ได้แต่คุณผู้ชมคนที่เชื่อเขาก็เชื่อนะ
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้นไม้กลายเป็นหินได้อะ
อาจารย์ออสบอกต่อว่าจริงๆปรากฏการณ์หนึ่งนะที่มันจะเป็นไปได้คืออะไรเขาเรียกว่า replacement อันเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นแบบ
แล้วต้องใช้เวลาเป็นร้อยปี อย่างเช่นอะใช่คุณเคยเห็นต้นไม้กลายเป็นหินอันนั้นใช่แต่อันเนี้ยน้ำตาเทียนกลายเป็นหินมันจะใช้ระยะเวลาหลักวันเนี่ยหลักเดือนยังยากโอ้โฮ
มากสุดก็ต้องเป็นปีซึ่งก็เลยบอกว่าถ้าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ถ้าคุณอยากพิสูจน์คุณเอามาเลยอาจารย์ออสบอกเดี๋ยวพิสูจน์ให้ อืม เออ
ก็ต้องดูเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์กันด้วยนะฮะสาธุ
ฉันสาธุทำไม สรุป นี่มันขัดกัน

ก็ความเชื่อเราก็ไม่ลบหลู่นะฮะ